ส่วนช่วงนี้ต้องมาดูเรื่องของสภาพอากาศหน่อย
ฟ้าคลืนฟ้าร้องแต่ไม่ตกนะในกรุงเทพแปลกอยู่นะครับ
วันนี้จะตกหรือไม่หรือจะร้อนและในภาคไหนเป็นยังไง
ติดตามจากคุณคุปตนันในรู้ก่อนร้อนหนาวอีกทีหนึ่งครับ ครับต่อเนื่องจากช่วงเช้าเลยนะครับที่คุณสืบสกุลถามว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้ฝนไม่ตกเกิดอะไรขึ้นแล้ววันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้นะครับเมื่อวานนี้ฝนเนี่ยนะครับแนวฝน
ที่ไปตกนั้นไปตกแถวบริเวณภาคเหนือภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับตกหนักเลยทีเดียวหลายจุดหลาย
พื้นที่มีรายงานว่ามีพายุฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อวานฝนในกรุงเทพก็เป็นฝนที่เคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลเนี่ยนะครับ
ขึ้นไปบริเวณพื้นที่ทางตอนบนเพื่อที่จะไปรวมกับกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่กลุ่มนั้น
ดังนั้นฝนที่จะตกในกรุงเทพจึงมีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
แต่วันนี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นแผนที่แสดงการเปลี่ยนแปลงมวลอากาศเย็นสีฟ้าคือมวลอากาศเย็น
ส่วนสีส้มคืออากาศร้อนนะครับ
เมื่อวานนี้จะสังเกตว่ายังอยู่ตอนบนอยู่เลยนะครับ

ก็หมายความว่าความเย็นนี่เองแหละครับจะเป็นตัวการสำคัญที่จะดันให้
เอาฝนที่เมื่อวานนี้ไปอยู่ภาคเหนือภาคอีสานเลื่อนต่ำลงมา
กลุ่มบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
การว่าในช่วงสายวันนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับ
เราจะเริ่มเห็นลักษณะฟ้าอึมครึมเกิดขึ้นในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
หลังจากนั้นหากเราคำนวณต่อเนื่องนะครับ
ปรากฏว่าฝนเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสตกไปจนถึงช่วงเย็นนี้เลยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมา
ถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ

ที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงหลังเที่ยงคืนครับ
จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งครับ
มีการกดทับลงมาก็จะทำให้ความเย็นนี้เนี่ยนะครับ
มีการเอาฝนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ฝนรอบนี้ก็จะไปปกคลุมแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักเกิดขึ้น
โดยเฉพาะนี่นะครับจะสังเกตว่าเป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวอาจจะต้องระวังรวมไปถึงคนกรุงเทพด้วยนะครับ
ในช่วงกลางดึกคืนนี้ฝนอาจจะตกหนักจนส่งผลต่อ การใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวต่างก็ต้องติดตามการพยากรณากาศแล้วก็ติดตามเส้นทางต่างด้วยนะครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมขังบนถนนได้
และที่สำคัญครับมีแนวโน้มว่าเราอาจจะได้เจอกับฝนตกต่อเนื่องแบบนี้
และทำให้อากาศเย็นแบบนี้ไปจนถึงช่วงต้นเดือนหน้า
นั่นก็หมายความว่าจากทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมฆเรื่องฝนที่เข้ามามีบทบาทเนี่ยนะครับ
ทำให้วันนี้เองซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่มีอากาศร้อนจากปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากอาจจะไม่ได้เป็นจริงก็ได้นะครับ
จะเป็นวันที่เย็นสบายกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ
จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวมาเจอกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวในตอนค่ำนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ